ครับผมเราเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบหกแล้ว
แป๊บเองสิบหก อี พี แล้ว
ซึ่ง อี พี ที่เราบอกว่า

เราสปอยว่าไม่ใช่รอยคีนเบอร์สิบหก
ซึ่งซึ่งเดายาก

บอกเลยว่าเดาไม่ได้หรอก
บอกเลยว่าเดาไม่มีทางถูกคิดว่าอย่างนั้นนะก็

เราจะมาพูดถึงตำนาน

คนที่คลิกเข้ามาฟังก็น่าจะเห็นแล้ว เออใช่

แต่ถ้าเขามาทางพอร์ตบีนเขาจะไม่เห็นไง

ทีนี้ ในเรื่องมันจะมีไหมพี่บอยว่า
ทำไมเราถึงเลือกเขามาอยู่ใน อี พี ที่สิบหก
มีครับมันต้องมีเหตุผลรองรับกันนิดนึงครับ

ใช่ โอเคงั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า

ก็คงต้องบอกว่า มันเป็น เรื่องปกติของวงการฟุตบอลเนาะ
ที่แต่ละทีมไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ก็จะมีตำนาน

สถานะ อืม เยี่ยงพระเจ้าครับ

ต้องออกตัวล้อล้อฟรีก่อนไหมอีพีนี้ว่าว่า

ก็จะคิดว่าก็จากถ้า อี พี ที่แล้วคือ

เป็นอีก หนึ่งติ่ง ครับผม เป็นอีกหนึ่งติ่งของพี่บอยนะครับ
ก็ อะว่าไปก็เป็นเป็นทีมที่ชอบ

คืออย่างน้อยไม่ทันดูก็ต้องเคยได้ยินชื่อ เออ อืม อ่าใช่ใช่ พ่อมดนะพ่อมดแห่ง อ่าเซาท์แฮมป์ตันพ่อมดแห่งเดอะเดล
คือถ้า ใช่คือถ้าเอ่อคือถ้าเป็นอย่างพี่ต เขาเล่นคือเป็นเดอะเดล

เขาก็ไปเล่นทีมเล็กซึ่งไม่ได้เป็นทีมระดับอาชีพอะไรอย่างนี้
เออก็ จริงๆก็อาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นทีมเดียวก็ยังก็ยังพอจะเรียกได้อยู่อะไรเงี้ย
แต่ว่าเขาไปเล่นให้กับทีมเล็กเล็กมาอีกสองทีมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งมันก็ เหมือนแขวนสตั๊ดไปแล้วอะ อารมณ์อย่างนั้น
ถ้าอารมณ์ประมาณในวิกิพีเดียก็จะไม่ก็ไม่ใช่ก็จะก็จะมีทีมที่สองทีมที่สามเพิ่มมาในชีวิตการค้าแข้งอะ
จะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ก็ แต่ก็เขาก็อยู่กับซาตันมาสิบหกฤดูกาล
สถานะมันก็ต้องเรียกว่ายิ่งใหญ่ อืมจนจน ผมก็หลับตาข้างหนึ่ง อืม
แค่แค่ค่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรมากครับอืม

ใช่แต่ก็นับรวมกันก็เหมือนกันครับศักดิ์ศรีเท่ากัน
พอกันอะ กัดกัน ไปงั้นแหละ พอกันพอกันใช่ใช่

ครับสมัยนั้นรู้จักแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังขนาด

ก็ต้องรู้สึกว่านี่คือศิลปินเอกบนฟรอย่าครับ

ใช่ แล้วก็ เรียกว่ายังไงดี

แบบ เออ เขาดู เท่อะ
เออเขาดู เท่ ใช่ เขาดูเท่ เขาดู
จริงที่เมื่อกี้พูดว่าเขาเป็นพ่อมดอะ
เวลาเขาเล่นฟุตบอลเขาดูร่ายมนต์จริงๆ ใช่

คือถ้าถ้าเกิดน้องยุคนี้ที่แบบไม่เคยเห็นเขาเลยลองไปเสิร์ชดู
เหมือนเหมือนร่ายมนต์จริงเราว่ามันน่าดูน่าดู

กอร์ยังเสมอสองประตูต่อสองนะครับ
ก็ตัดสินใจที่จะทิ้งไพ่ตายครับ

เขาก็สาดบอลมาถึงปากประตู

ใช่เขาก็โมงทำทางไปให้กับ

ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันประตูนั้นได้

ของตำนานอะใช่ตำนานของตำนาน นะครับ
ก็คือ จุดแข็งก็คือสนามมันเล็ก

มันทำให้ทีมใหญ่อะเวลาเจอสนามเล็กเล็กอะ

ให้ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดคือ

เพราะว่าขนาดสนามมันต่างกันเยอะ อ่า

จนมีแบบมีมีคนแซวว่ามันเป็นเรื่องคำสาปนู่นนี่นั่นอะไร
ครับเออคือเดลมันก็ความจุไม่เยอะครับ

คือ จุดของแฟนบอลกับจุดของนักเตะ

แค่มีไอ้เหมือนป้ายโฆษณาขวางเฉยอะ

เขาก็เคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร โฟร์โฟร์ทู ครับ
จะมีรายการความยาวสามสิบนาที
เกี่ยวกับไฮไลท์ฟุตบอลเด็ดของพรีเมอร์ลีก
เพราะอย่างอย่างพี่อะตอนเมื่อก่อนดูถ้าบ้านเราก็เจาะสนาม
ใช่ใช่ก็ประมาณ มันก็จะมีอารมณ์อย่างเงี้ย

ดูจากลูกนั้นแล้วดูกับเพื่อนทุกคน
หยิบลูกบอลออกไปเตะพยายามจะยิงแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แม้ว่าเขาจะไม่เคยอยู่กับทีมใหญ่ก็ตาม
ถือว่านานนะครับ นาน นาน
ถามว่า ทำไมเขาถึงอยู่กับทีมได้อย่างยาวนานทั้ง
ทั้งที่ฝีเท้าก็ดีใช่ไหมครับ อืม

ได้รับข้อเสนอจากทีมใหญ่บ้างแหละใช่ไหม
คำตอบก็คือ เคยครับ
แล้วเดาเลยนะนี่ไม่ได้มองสคริปต์เลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว เราคิดเลยว่า

ต่อให้เป็นยุคที่แย่อย่างเวลานี้
ไม่รู้ชอบอะไรกับนักเตะอังกฤษนัก อ่า
แต่เด็กมันเด็กมันเก่งจริงนะ อืมอะไรอย่างเงี้ยครับ

จริงแล้วเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่เขาเคยเกือบจะไปส
แบบค่าตัวกันเรียบร้อยแล้วว่าแบบโอเคเราจะขายคุณนะ

มันมีความเป็นศิลปินของเขาอยู่
ด้วยเหตุผลแรกอันนี้อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นที่สุด
ก็ไม่ได้อยากไปใช้ชีวิตอันวุ่นวายในกรุงลอนดอนอะไรอย่าง

มัน สุดตีน สุดตีน

บ้านครับ อืม เท่ไหม อันนี้อินดี้คือ อืม เอออันนี้อินดี้จัดเลย อืม
คือจะย้ายก็ได้นะแต่ แต่ก็กูขี้เกียจย้ายบ้านอะ อืม อ่า
ใครจะทำไมอะเออ กลายเป็นว่าเหตุผลอันแรกอะ

เพราะว่ามันก็คือเรื่องของชีวิตคู่เนาะ เอ่อสามีเดินทางก็ต้อง อืม
ภรรยาก็ ก็เหมือนยังไงอะต้องซัพพอร์ตชีวิต ไปด้วยกัน อ่า
เพราะว่า มันแชร์ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันแชร์ชีวิตกันอะ
คือถ้าเขาไม่โอเคแล้วเราจะไปเนี่ยมันก็คงไม่ได้ แล้วจริงๆนักเตะอย่าง
มันก็ดีอยู่แล้วอืมเออมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องไป
เปอร์และสเปอร์ตอนนั้นมันก็ยังไม่ใช่แบบ ทีมใหญ่ขนาดตอนนี้ อืม
ใช่ใช่ใช่ใช่ ก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันมากจนแบบ
ต้องเก็บกระเป๋าแล้วรีบไป รีบไปขนาดนั้น อืม อืม นะครับ พอ
ใหม่ครับเป็นค่าเหนื่อยที่เท่ากับที่สเปอร์ให้ อืม
ก็อยู่กับทีมไป จนเลิกเล่นนะครับ ก็เมื่อกี้พี่ตาพูดมาประเด็นนึง
อะไรหรอกใช่ไหม นั่นแหละครับผมก็เห็นด้วยเหมือนกัน
แต่ก็มันก็มี หลายคนแล้วกันเรียกว่าเป็นเป็นแบบนักวิเคราะห์อะไรอย่าง
ย้ายไปอยู่ทีมใหญ่ล่ะ ทำไมไม่มีความกระหายในในความสำเร็จ อืม
บ้างล่ะ เออ ทำไมถึง อยู่กับทีมเล็ก แล้วอย่างนี้โอกาสในทีมชาติ อืม
ก็จะน้อยลงนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าในมุมเนี้ยมันไม่ค่อย อืม
แฟร์ มันไม่แฟร์คือคือมันมีนักเตะจำนวนมากครับที่เขาพึงพอใจกับอืม
การเล่นกับทีมเล็กอย่างเงี้ย เขาไม่ได้อยากย้ายไปทีมใหญ่คือมันไม่มัน ใช่
คือเหมือนที่พี่ตั๊กบอกเลยคือนักเตะจำนวนมากครับมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง
ไปเรียกว่ายังไง แสวงหา เออแสวง หาความสำเร็จอะไรคือเขาพึงพอใจกับการอยู่กับทีมเล็ก
แล้วทำไมถึงจะต้องไปกดดันว่าเฮ้ยคุณต้องย้ายสิเหมือนอารมณ์เหมือน
เมซี่ยังไม่เก่งเว้ยเมซี่ต้องไปเล่นที่สโต๊กก่อนถึงจะเก่ง
มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ไม่ใช่ คือคือคือจะจะตอบถ้าคำถามนี้แม่งตอบด้วยคำถามได้คำ
ตอบด้วยคำตอบได้แค่คำตอบเดียวเลยนะ เขาอินดี้ไง จริงๆ คือเขาว่า อ๋อ เออ
เขามีสิทธิ์ที่จะแบบก็เขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเล่นได้ อืม
แล้วก็มี มีสโมสรที่เหมาะกับเขาเขาเล่นแล้วก็ เขาเขาพัฒนาได้ขนาดเนี้ย
การไปอยู่ทีมใหญ่มันก็เสี่ยง เขาอาจจะไม่ได้ลงเป็นประจำขนาดนี้ ใช่ใช่
จะไม่ได้มีได้รับโอกาสขนาดนี้แต่เนี้ยมันมันคือความความสุขของเขา
ซึ่ง เราว่านักเตะหลายคนที่ที่เล่นแบบเลอทิเซเลือกที่จะอยู่ทีมกลาง
ซึ่งเอาละว่ากันตรงตรงซาแธมตันก็ไม่ใช่ทีมเล็ก อืม
ไม่ใช่ทีมที่มาลุ้นตกชั้นตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น มันก็อยู่ได้ stable ในในในความเป็นทีมระดับเนี้ย
ในมุมกลับกันนะครับผมก็ถามเหมือนกันว่าเอาแล้วอย่างนี้ทำไมคุณไม่ถึง
ทำไมคุณถึงไม่ตั้งคำถามนี้กับอลันเชียเลอร์ล่ะ เออเพราะทั้งทั้งที่นิวคาส อ่า
ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยแต่เชียร์เลอร์ก็ยังอยู่นิวคาสเซิลจนเป็นตำนาน
เป็นตำนานไม่ใช่แค่แค่ของนิวคาสเซิลหรือแบล็คเบิร์นนะเป็นตำนานของทีมชาติอังกฤษด้วยนะ
ใช่ คือมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้พิสูจว่าการอยู่ทีมเล็กจะจะไม่ได้เป็นตำนาน
จะไม่ได้ success ในทีมชาติป่ะ อืม อืม เออคือ ในเกณฑ์ของผมก็คือว่าเออ
คำถามเนี่ยแล้วทำไมคุณถึงไม่กล้าถามเชลเลอร์ล่ะ เออ อืม
ทั้งที่เชลเลอร์ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งเดียว กับ อ่า
แบ็คเบิร์น อ่า เออมันก็คือเรื่องเดียวกัน เออมันก็มันก็ อืม

ก็ ชื่อมันดูเป็นฝรั่งเศส อืมนะครับ มีเลอเนาะ อืม มีเลอมีเลอ อ่า
อ่า ก็ จริงจริงอะ เลทิเซียเขาเกิดที่
หมู่เกาะ ที่ชื่อว่า เกินซี่
เป็นดินแดนที่อยู่ภายใต้อธิปไตยของสหราชอาณาจักร
อยู่บริเวณแบบช่องแคบอังกฤษอย่างเงี้ยแล้วมันจะใกล้เคียงกับประเทศฝรั่งเศส อ่าอ่า
เขาก็เลยมีชื่อประมาณนี้
อยู่ระหว่างกลางกับฝรั่งเศสกับอังกฤษว่างั้น

แต่จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งอันนี้เป็น
เขาบอกว่าจริงแล้วเขาอาจจะเป็นนักเตะ
คนสุดท้ายที่มาจากเกิร์นซีย์
ที่จะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพและมีชื่อเสียง
คำตอบก็คือเพราะว่าในปัจจุบันนะครับ
มันกลายเป็นรูปแบบของทุนนิยมเต็มสูบ
มันเปิดโอกาสให้ ทุนนิยมเข้ามา
เปลี่ยนแปลงเจ้าของเดิมจากที่เจ้าของเดิมเป็นคนอังกฤษ
ระบบแมวมองการมองหานักเตะอะครับ
ของแต่ละทีมสโมสรในอังกฤษมันยังไม่กว้างเท่าปัจจุบัน
ปัจจุบันนะครับ ทีมทุกทีมมีเครือข่ายแมวมองทั่วโลก
มีตั้งแต่ยันบราซิลเนเธอร์แลนด์ เยอรมัน สเปนมีหมดเลยครับ
อะไรอย่างนี้ได้อืมนะครับ มันก็มันก็ทำให้ นักเตะที่จะมาจากแคว้นเล็กๆจากจาก ดินแดนเล็กๆอย่างเงี้ย
ซึ่ง โอ้ก็อาจจะฝีเท้ายอดเยี่ยมหลายคนเนี่ยทำให้
โอกาสของนักเตะท้องถิ่นในละแวกพื้นที่ของสหราชอาณาจักรมันก็อากาศโอกาสมันก็จะน้อยลงน้อย ลงไปเรื่อยๆใช่ ลดน้อยลงอ่า
ถ้าเขามาเป็นนักเตะในยุคปัจจุบัน อาจจะไม่ได้เกิดเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เกิด
ก็คือว่า มันคล้ายกับกรณีของทีมชาติสกอตแลนด์

อันนี้ครับถ้าใครเป็นแฟนบอลยุคเก้าสิบเป็นต้นมา
จะคุ้นเคยว่าพรีเมียร์ลีกมีนักเตะสก๊อตแลนด์เยอะมาก
แต่ในปัจจุบันแทบจะไม่ได้เห็น
เมื่อก่อนโอ้โหเต็มเลยสายแม็กทั้งหลาย
มีโคลินเฮนรี่ที่เคยเป็น เป็นกองหลังชุดแบ็คเบิร์นเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ใช่ใช่

ใช่คือตัวสก๊อตแลนด์ที่แบบมีชื่อเสียงก็ไม่น้อย
จริงจะบอกว่าไม่ใช่แค่สก๊อตแลนด์ครับพวกนักเตะไอแลนด์เหนือก็ด้วยอ่า
ไอแลนด์เหนือถ้า จับปัจจุบันอะ
ถ้าให้นึกว่าใครดังที่สุดอะ

เดเมียนดับนี่ มากกว่าสิบอะ

หรือการดึงดูดนักเตะ

อืม มันทำให้นักเตะที่แบบไม่ได้ท้องถิ่นหรือละแวกใกล้เคียงที่ไม่ได้เก่งกาจแบบสุดๆอะไรเงี้ย
มันก็จะลดน้อยถอยลงหายแล้วก็หายไป ที่ยังรู้สึกว่ามีอยู่ในละแวกบ้านก็น่าจะเป็นเวลส์ป่ะ
ใช่ก็มีบ้าง ยังมีบ้าง ยัง ได้เห็นเยอะหน่อยสกอตแลนด์อ่าก็มีแอนดรูโรเบอร์สัน อ่า ซึ่งมายุคหลัง
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมยุคหลังมันถึงเกิดขึ้น เออ อ๋อโอเค อะต่อต่อต่อ
โอเค แล้วทำไมจริงสาเหตุที่สก๊อตแลนด์กลับมาในศึกยูโรใช่ไหมฮะ
อันนี้เล่าต่อเลยก็คือว่า มันเป็นมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่

ด้วยเรื่องของทางการเงินเนาะ
มันก็สบายยังไงก็ผูกขาดการเป็นแชมป์อยู่แล้ว
ดังนั้นมันเลยทำให้แต่ละทีมเลยรู้สึกว่า

แล้วที่เหลือมันการต่อสู้มันไม่เข้มข้นแล้วสู้ก็คือปล่อยนักเตะดาวรุ่งไปเลย
แล้วก็ได้ไปฟุตบอลยูโร นะครับ ประมาณนี้อันนี้เอาสั้นๆแล้วกันไม่ ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียด อืมเอออ่า
ก็ประมาณนี้วันนี้สั้นสั้น สั้น

เผื่อเมื่อกี้ใครเอ๊ะไหนบอกจะบอกไม่เห็นบอกเลย
นั่นแหละครับก็เขาเล่นให้สิบหกฤดูกาล
ซึ่ง สิบหก เนี่ยเอาตรง ถ้านับเป็นอายุคนเนี่ย โตมากนะ โอ้

ลูกเขาโตเป็นนุ่มเป็นนักบอลได้แล้วนะ
เอาจริงง่ายเราทำงานบริษัท อย่างเงี้ย
โอกาสที่เราจะอยู่กับบริษัทบริษัทหนึ่งอะสิบหกปีอะผมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

ใช่ อืมคือแล้วยิ่งมาดูนะฟุตบอลปัจจุบันแบบโอกาสที่แบบจะอยู่โยงนานๆอะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย

ปัจจัยมันเยอะมากตอนนี้เรื่องการซื้อตัวเรื่องอะไร
ไม่ใช่ไม่โดนซื้อมันโดนโดนทับทามโดนซื้อแหละแต่ว่าไม่ได้ไปไหนนี่ก็ถือว่า เออมันมันมันเจ๋งอะ อืม
มันก็ยิ่งรู้สึกว่าเขามันคือความคลาสสิกของพรีเมอร์ลีกหนึ่งคนนะ

ยังอยากให้ถ้าใครไม่เคยเห็นเขาเล่นจริงๆอะอยากให้ไป search คลิปเขาดู
จริงเขาเล่นบอลน่าดูแล้วก็ เขาไล่รำเขาไล่มนต์จริงในการเตะฟุตบอลของเขา
ใช่คลิปอาจจะไม่ค่อยละเอียดไม่ค่อยชัด

ก็จริงมายืนคู่กับบิสตี้นะ ใช่

อย่างอย่างตอนที่เขามาจากรัสเวียมาอยู่ที่ซาแธมป์ตันอะ
ใช้ยังไงเขาพูดไม่ได้สักคำเลยครับอืม

ยังเข้าใจผิดอยู่เลยนะว่า

พี่จำเขาคู่กับฮูริโออาก้า อ๋อโอเคโอเคอ่าอ่า
แล้วก็เลยอาจจะสับสนเออพอบอยพูดเออใช่ใช่
เขามาจากรัสเวีย ใช่เขาผ่านการคัดตัวของ
ตันมาแล้วก็ได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แบบ ก็วัดใจครับ
วัดใจพอสมควร จำได้ว่าเนี่ย ซื้อเขาบ่อยตอนเล่น
ซี เอ็ม ยุคนั้น อ่า ซึ่งซึ่งจริงๆฮูริโออาก้าอยู่
ซันเดอร์แลนด์ ใช่ป่ะหรืออยู่เซาแธมป์ตันวะ น่าจะ อ่า
ซันเดอร์แลนด์จำได้ว่าชุดคล้ายกัน
เราจะซื้อฮูริโออาก้าแล้วก็ซื้อ มาริอันพาฮา อืม
อยู่ในทีม เดียวกันอยู่เสมอ ก็เลยจำสลับ อ่า เอ๊ะ อ๋ อ อ่าฮะ อ่า
ฮูริโออาก้าหรือมิเดิลสโบรจำไม่ได้เนี่ยแดงแดงนี่แหละ
ใช่ใช่แดงใช่ใช่เสื้อแดงนะครับ
ประมาณนี้โอ อี พี นี้ สั้นๆได้ใจความแต่ก็ไม่ได้สั้นมากว่ะ ขอสั้น
ดูตัวเลขแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคน้อยกว่า อี พี ที่แล้วน้อยกว่า อี พี ยาวๆ
ของเรา เออ นะก็ สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ รีบครับวันนี้รีบ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ไม่รู้ผมเรียกว่าพ่อมดแห่งเดอะเดล
ผมเรียกเป็นพระเจ้า พระเจ้าอ่าก็เป็นเซนต์ อ่า ก็เป็นเป็นหนึ่งใน
ตำนานของพรีเมียร์ลีกซึ่ง ยุคยุคคนที่จะรู้จักตำนานอะแล้วกันอายุ
คนที่ได้ดูตำนานเล่นน่าจะรู้จักทุกคน เนาะตำนานของพรีเมียร์ ใช่
อย่าง ยุคอลันเชียเลอร์ยุคยุคนี้ น่าจะเป็นยุคที่ น่าจะเป็นคนที่ทุกคนรู้จัก
ในยุคเก้าศูนย์แล้วกันเออมันก็ก็จะ เอ่อมีความทรงจำกับ
กับนักเตะคนนี้แหละค่อนข้างเยอะเขายิงเขายิงดับฝันทีม
หนึ่งร้อยลูกเป๊ะ อืม หนึ่งร้อยลูกเป๊ะกับอีกหกสิบสามใช่ ยิง
Assist อืม อันนี้จำได้จำได้อยู่ โอ้โห อืม
ก็ถือว่าโหดร้ายเหมือนกันนะร้อยประตู

ขาดอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ยังเตรียมอยู่
นักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีที่สุดในตำแหน่งกองกลางของโลกในเวลานี้

แม่ เดายากเหลือเกิน
เป็นนักเตะที่ดีที่สุด ในตำแหน่งกองกลาง ใส่เบอร์สิบเจ็ด อ่า
อยู่กับทีมใหญ่ลำดับต้นของโลก
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักเกือบเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ย

ยุคแม็กน้ำมันใส่สิบเจ็ดนี่น่าจะเกินสิบแน่นอน

ใบ้ให้ด้วยติดโควิดช่วงนี้

น่าจะเป็นแบบหนึ่งหนึ่งในตัววางกันเป็นกัปตันทีมของ แฟนตาซี แฟนตาซี
ประมาณนี้ครับ สปอยเสร็จเรียบร้อยก็ เหมือนเดิมเจอเราทุกวันเสาร์
บ่ายสองโมงนะครับก็ช่วงนี้บอลกลับมาเตะ คึกคักอยู่
เพลิดเพลินกันไปตามสไตล์คนบ้าบอลอย่างพวกเราก็ ว่าไปก็
ติดตามเราได้วันเสาร์เหมือนเดิมนะครับ
ใครมีอะไรจะคุยกับเราหรืออยาก เสริมหรืออยากให้เราคุย เรื่องราวประเด็นไหน
ถ้ามันตรงลงล็อกพอดีเป๊ะเนี่ยก็ จะมาเล่า
จะมาเล่าจริงมีคนฝากประเด็นมาเยอะอยู่นะทั้งคนรู้จักแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนโปรเจกต์จบตอนมหาลัยเลย เยอะเหลือเกิน
อันนี้ก็ขอมาเบาๆกับที่ลาทิเจ
สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้พี่บอย ครับผม
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที